ที่จังหวัดนครราชศรีมามีเหตุการณ์ผู้ใหญ่บ้านไปยิงลูกบ้านเสียชีวิตนะฮะ
สาเหตุเบื้องต้นเขาบอกว่าก็ลูกบ้านคนนี้ไปรับของแจกก่อนเวลาก็เลยโมโห
แต่คำถามคือแล้วต้องยิงกันตายเลยเหรอ
หน้าลูกเขาด้วยลูกยืนยันว่าไม่มีการทะเลาะกันใด
ใดทั้งสิ้นแต่คนในหมู่บ้านบอกว่าก็ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เวลาเมาอะ
ชอบหาเรื่องลูกบ้านเอาปืนมาขู่เขาบ้างอะไรบ้าง โอ้โห
นะฮะล่าสุดก็น่าจะเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่าทำให้ลูกบ้านเสียชีวิต

นายบัวพารุ่งเรืองชาวบ้านตำบลโป่งตาลอง
ถูกยิงเสียชีวิตต่อหน้าลูกชายวัยแปดขวบริมถนนทางหลวงชนบท
ช่วงกิโลเมตรที่ สามสิบสี่ ตำบลโป่งตาลอง
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา มีบาดแผลถูกยิงที่หน้าอกขวา
ระหว่างที่เขาพาลูกชายมาขอรับของบริจาคช่วงสถานการณ์โควิด
ในที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่ห่างจากศพ ยี่สิบ เมตร
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายวินัยจินตบุตรหรือผู้ใหญ่จ่อย
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดบ้านตะเคียนงาม
หลังก่อเหตุได้กลับไปอยู่ที่บ้านพักของตัวเอง
หนูน้อยวัยแปดขวบลูกชายของผู้เสียชีวิตเล่าว่า

มายิงพ่อของเขาจนล้มลงเสียชีวิต
โดยไม่มีการทะเลาะวิวาทหรือโต้เถียงใดๆ
ด้านนางคำปันพี่สาวภรรยาของผู้ใหญ่บ้าน
รับว่าผู้ใหญ่จอยชอบดื่มเหล้า
พอเมาก็จะชอบทะเลาะหาเรื่องลูกบ้าน
ชอบพกปืนและยิงปืนขึ้นฟ้าทุกครั้ง

เพราะเธอนั่งแพ็คของอยู่ด้านใน
เมื่อก่อนเป็นคนดีมากเลยคราวนี้ไม่รู้แกเป็นยังไงว่าต่อมาแกเลยสติไม่ดี
ทำไรก็ได้แกไปช่วยทำแกก็ไม่มีอาการบ้านะ แต่ว่าบ้าก็ไม่บ้านะคุยรู้เรื่องอยู่นะ อืม เหล้าแกก็ไม่ทาน ครับแล้วผู้ใหญ่ล่ะครับนี่เป็นคนยังไง แกผู้ใหญ่แกก็คนชอบกินเหล้าแหละป้าก็จัดของช่วยเขาอยู่นั่นแหละ ปองเขาก็มามาแล้วป้าก็บอกว่าปอง
กลับบ้านก่อนเดี๋ยวห้าโมงครึ่งค่อยออกมาแล้วพาเมียออกมาด้วยป้าจะขอให้เขาสองชุดถ้าเขาไม่มีข้าวหุงวันนั้นป้าเห็นเขาซื้อข้าวไปสองโลใช่ไหม เขาก็เดินกลับมาดีๆแล้วล่ะเขาก็ไม่ได้ก่อเรื่องก่ออะไร

รับว่าทางครอบครัวไม่สบายใจ
หากผู้ต้องหาได้รับการประกันตัว

ทราบว่าขณะไปรับของแจกนั้น
พ่อของเขาไม่ได้มีปากเสียงทะเลาะกับผู้ต้องหาเลย
นอกจากนี้ปกตินายบัวพาชอบเล่นโซเชียล

ซึ่งอาจจะทำให้ผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจ ผู้ใหญ่จ่อยบอกว่าเขายังไม่แจกให้กลับบ้าน เขาก็เลยกลับกลับมาคราวนี้เขาบอกว่าผู้ใหญ่จ่อยนะขี่
รถมาบ้าน มาบ้านแล้วก็กลับไปกลับไปเห็นเขา ก็เลยยิงเลย ก็ไม่ได้โต้เถียงอะไรกันเลยก็ที่แรกก็เอ๊ะมันเป็นใครนะเพราะว่าน้องก็ไปรีสอร์ทเนาะ ก็เลยไม่ ก็ไม่คิด แต่มาอีกทีมันก็น่าจะเป็นคนเดียวนี่แหละ ค่ะแต่แต่ดีที่ว่าเขามีลูกไป
ถ้าไม่มีลูกก็เหมือนเราจับใครไม่ได้
เมื่อวานนี้เขาก็พูดว่า
มึงลองไปดูดิมันแทงตัวเองตายหรือเปล่า
เราบอกว่ามันจะใช่อะไร

เราเป็นคนไปดูศพน้องเป็นคนแรก
แล้วเราก็ทำอะไรไม่ถูก

การหาพยานหลักฐานของตำรวจยังคงดำเนินต่อไป

หลังพบว่าพยานหลักฐานไม่ตรงกับคำให้การของผู้ต้องหา

ฝากขังพร้อมคัดค้านการประกันตัว

เตรียมนำมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา

วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน